ท่านผู้ชมครับมันมีคลิปคลิปหนึ่งที่ผู้ชายคนหนึ่งเขาเอามาเผยแพร่นะฮะ
บอกว่าเขาไปเห็นคลิปนี้เนี่ยแล้วเขาจำได้ว่านี่คืออดีตภรรยาของเขา
ที่กำลังไป ทำอะไรกับจ้าวาดวัดรูปหนึ่งในจังหวัดเลย
ลักษณะผู้หญิงเนี่ยกำลังไปกินแตงกวาของพระอยู่

ถามว่าความผิดคืออะไรก็แน่นอนว่า

อาบัติปราชิกก็อย่างที่ทราบมีอยู่สี่เรื่อง
หนึ่งในสี่คือเสพเมถุน
เสพเมถุนไม่ได้หมายถึงแค่การมีเพศสัมพันธ์นะฮะ
ระหว่างชายกับหญิงกับ มนุษย์หรือว่าอมนุษย์กับคนกับศพไม่ใช่การการมีเพศสัมพันธ์เท่านั้น
การเสพเมถุนเนี่ยหมายถึงการที่องคชาติเนี่ยเข้าไปทางทวารทั้งสามด้วย
จะเป็นทางทวารเบาทวารหนักหรือว่าทางปากนี่ก็นับ
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยอันนี้จะคือถือว่าปาราชิก
ผู้ชายที่เอาคลิปมาเผยแพร่ตรงนี้เนี่ยนะฮะเขาบอกว่า เขาอยากให้ดำเนินการ
เป็นภาพเป็นคลิปที่หญิงสาวคนหนึ่งกำลังก้มลงไป
กำลังใช้ปากสำเร็จความไคร้ให้กับผู้ชายที่ห่มผ้าเหลืองเหมือนกับจีวอนที่นั่งอยู่บนแคร่
แล้วผู้ชายคนนี้ก็เอื้อมมือไปจับคางแล้วก็หน้าอกของผู้หญิงคนนี้ด้วย
คนที่ส่งคลิปมาให้ทีมข่าวของเราดูให้ตรวจสอบเนี่ยนะครับเขาชื่อในโตอายุห้าสิบหกปีนะครับ
บอกว่ามีคนรู้จักกันส่งคลิปนี้มาอีกทีนึงนะพอเปิดดูก็โอ้โหพังงะเลย
เพราะว่าผู้หญิงในคลิปเนี่ยคล้ายกับอดีตภรรยาของเขาที่เลิกกันไปแปดปีกว่าแล้ว
แต่ยังโทรคุยกันอยู่ค่ะก็เลยโทรไปถาม
แต่ว่าอดีตภรรยาไม่ได้ให้คำตอบนะฮะ
สิ่งที่ให้ทำให้มั่นใจว่าเป็นอดีตภรรยาเนี่ยเนื่องจาก ช่วงที่กำลังคบหากันอยู่
อดีตภรรยาของเขาก็มีพฤติกรรมในการไปมีความสัมพันธ์กับพระรูปหนึ่ง ที่อยู่ในหมู่บ้าน
แล้วพอถูกจับได้พระรูปนี้ก็ย้ายวัดหนี
ไม่เพียงเท่านั้นตัวเขายังไปสอบถามพระที่รู้จักกันซึ่งอยู่ที่วัดแห่งนี้
ก็บอกว่าไม่ใช่พระที่อยู่ในวัดแต่รู้ว่าเป็นใคร

ที่ตำบลโนนปอโนนปอแดงอำเภอผาขาวจังหวัดเลยนะครับ วัดที่ถูกระบุว่าเป็นวัดที่เกิดเหตุนะฮะ เราก็ประสานไปยังผู้ใหญ่บ้านก่อนนะครับแล้วก็ทางท่านเจ้าวาดวัดด้วยนะฮะผู้ใหญ่สมจิตเพชรรือชาอายุห้าสิบสี่ปีนี่ก็พาไปหาเจ้าวาดวัดนะฮะพระสมใจนะครับ
เจ้าวาดวัดก็พาไปสำรวจกุฏิบอกที่วัดเนี่ยมีกุฏิอยู่ห้าหลัง
ซึ่งถ้าดูจากในคลิปแล้วภาพในคลิป จะโคร่งจะแคร่อะไรต่างเนี่ยนะฮะ
มันจะไม่เหมือนกับในกุฏินะครับ
จ้าวาดวัดยืนยันว่าพระในคลิปไม่ใช่อัตมาอย่างแน่นอน
แล้วก็ไม่ใช่พระที่วัดนี้ด้วยสถานที่ก็ไม่ใช่ที่วัดนี้นะฮะ
ส่วนจะเป็นที่ไหนอย่างไรก็ต้องไปตรวจสอบกันเองสำหรับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
หรือต้องให้ทางเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบล สำนักพุทธตรวจสอบ
ส่วนผู้ใหญ่บ้านนะครับ ยืนยันเช่นกันว่าถ้าดูจากคลิปไม่ใช่วัดนี้
ตามที่เขากล่าวอ้าง ส่วนพระที่ปรากฏในคลิปไม่รู้จักเหมือนกัน
ก็เลยฝากไปถึงเจ้าของคลิปหรือว่าคนที่เผยแพร่เปิดเผยคลิป
ว่าควรตรวจสอบให้แน่ชัดด้วยว่าเป็นที่ไหนอย่างไร
หรือถ้ายังไม่แน่ชัดและอยากให้มีการตรวจสอบก็อย่าเพิ่งไประบุว่าเป็นใครวัดไหนพระรูปไหนยังไง
เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยจะเกิดความเสียหาย
ในพื้นที่ของ ตำบลโนนปอแดงเนี่ยมีมีเยอะไหม มีใช่ไหมแต่ก็ไม่ยืนยันว่าใช่คนในคลิปหรือเปล่า โซนโซนนู้นก็มี เออ
วัดเราก็ไม่เคยมีแบบนี้มาก่อน มันก็ให้ตรวจสอบดูมันก็ไม่มีอะไรครับ ก็ไม่
ตรงกับตามคลิปเลยไม่ตรงกับตามคลิป
ลักษณะของพระอาจารย์พระอะไรก็ ต่างกัน ต่างกันมากเลย
ก็คลิปนี้จากการตรวจสอบเพิ่มเติมของเรานะครับพบว่ามันก็มีการแชร์เผยแพร่กันมาหลายปีแล้วนะฮะ
ค่ะ โอ้สี่ห้าปีแล้วอะตั้งแต่ปีหกหนึ่งด้วยซ้ำนะครับ
แต่ตั้งแต่เผยแพร่กันมาแล้วก็เนี่ยฮะเขาก็มามาส่งต่อกันอีกเนี่ย
ก็ยังไม่รู้ว่าเกิดขึ้นที่วัดไหนอย่างไรอ่า